มาดูที่อีกหนึ่งคดีใหญ่แล้วก็เป็นคดีที่สะเทือนใจแล้วก็สลดใจผู้ที่ทราบเรื่องนี้
สำหรับพ่อเป็นคุณพ่อหนุ่มใหญ่คนนึงมีอาชีพรับจ้างก่อสร้าง
ทีนี้ปรากฏว่าก็ออกไปทำงานรับจ้างก่อสร้างนานกว่าจะได้กลับมาเยี่ยมบ้านที
ก็เลยระแวงนะคะว่าภรรยาที่คบหากันแต่งงานกันมีลูกด้วยกันสี่คนจะไปมีชายอื่น
ทะเลาะกันบ่อยครั้งเข้ามีปากเสียงกันบ่อยครั้งเข้า
ภรรยาก็ขอแยกทางไปประกอบอาชีพอื่นนะคะแล้วก็ทิ้งลูกสี่คนนี่แหละเอาไว้อยู่ที่บ้าน
ทีนี้ปรากฏว่าตอนที่หนุ่มใหญ่คนนี้เนี่ยหลังจากเสร็จงานแล้วแล้วเดินทางกลับมาเยี่ยมบ้าน
ติดต่อภรรยาก็ไม่ได้ของง้อคืนดีก็ไม่ได้
คาดว่าคงเกิดอาการเครียดจัดนะคะสุดท้ายตัดสินใจใช้ปืนค่ะ
ยิงลูกทั้งสี่คนเสียชีวิตทั้งสี่คนอยู่ภายในบ้าน
แล้วก็นั่งเฝ้าศพลูกไม่ไปไหนขอเพียงแค่อยากจะติดต่อกับภรรยา
กว่าตำรวจจะเข้าไปพูดคุยก็ยังไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้
จนสุดท้ายตัดสินใจยิงตัวเองนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้เสียชีวิตค่ะ
เจ้าหน้าที่นำตัวนายพรพิชิตหยงสตาวัย สามสิบเก้า ปี อาชีพรับจ้างก่อสร้าง
ชาวตำบลหยงสตาอำเภอปะเหลียนนะคะ ส่งโรงพยาบาลหลังจากที่ใช้ปืนจ่อยิงศีรษะตัวเอง
อาการตอนนี้ยังโคม่าอยู่ค่ะโดยก่อนหน้านี้อย่างที่เล่าไปว่า
ผู้ชายคนนี้เนี่ยนายพรพิชิตมีปัญหากับภรรยาเรื่องหึงหวง เรื่องระแวงว่าภรรยาจะมีชายอื่น
ทีนี้พอตัวเองกลับมาจากที่ไปทำงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ไม่เจอภรรยาที่บ้าน เจอเพียงแค่ลูกสาวแล้วก็ลูกชายทั้งสี่คน
โทรหาภรรยาภรรยาก็ไม่รับโทรศัพท์ติดต่ออะไรไม่ได้เลย
ว่าน่าจะเครียดนะคะก็เลยมีการโพสต์เฟซบุ๊กก่อนระบายความอัดอั้นภายในใจ
จากนั้นค่ะก็ ใช้ปืนเนี่ยนะคะ ยิงลูกทั้งสี่คนไล่เรียงไปทีละคนเลย
ลูกสาวสองคนอายุ สิบห้า ปีกับ ห้า ขวบ ลูกชายอีกสองคนอายุ สิบสาม ปีกับ สาม ขวบค่ะ
เพื่อเป็นการประชดภรรยา ลูกสามคนแรกเนี่ยโดนกระสุนปืนจุดสองสองยิงเข้าที่ท้ายทอยกระสุนฝังในเสียชีวิตสามคน
ส่วนคนเล็กเนี่ยนะคะปรากฏว่าคนเล็กที่อายุสามขวบเนี่ยตื่นมาเห็นพ่อกำลังฆ่าพี่สามคน
ก็วิ่งหนีลงไปชั้นล่างของบ้านแต่สุดท้ายก็โดนพ่อแท้เนี่ยแหละค่ะ
จ่อยิงที่ท้ายทอยเหมือนกับพี่ๆทั้งสามคนนะคะ หลังจากที่เกิดเหตุเรื่องนี้
ทางเข้าไปตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง รวมถึงญาติญาติแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้น
ตอนที่เข้าไปเนี่ยโอ้โหรถติดแล้วก็คนยาวเลย
บริเวณหน้าบ้านเพราะว่าหลายคนก็มามุงดู เข้าไปเกลี้ยกล่อม
บอกให้นายพรพิชิตวางอาวุธบอกให้มาพูดคุย

ก็ไม่สามารถที่จะสงบสติอารมณ์ของนายพรพิชิตได้นะคะ
นายพรพิชิตบอกแค่ว่าอยากเจอภรรยา
ขอข้าว ขอน้ำ ขอเบียร์หน่อย
ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่เองก็ติดต่อไปที่ภรรยาเหมือนกัน

แล้วก็เกรงด้วยเหมือนกันว่าถ้าเอาภรรยามาให้เจอจริงเนี่ย

เพราะว่าตอนนี้สภาพอารมณ์ของนายพรพิชิตเอง
ถือว่าไม่ค่อยมั่นคงแล้วก็เป็นอันตรายด้วย

ก็ยังไม่สามารถที่จะนำศพทั้งสี่ออกมาจากบ้าน
แล้วก็นำตัวนายพรพิชิตออกมาได้
ทีนี้นายพรพิชิตบอกว่าของงูเหลือมหน่อย
ของงูเหลือมที่ตัวเองเลี้ยงไว้ไปคล้องคอ
แล้วก็บอกว่าอยากให้ญาติขุดหลุมฝังตัวเองด้วย
ก็คือเป็นสัญญาณว่าจะฆ่าตัวตาย
เกลี้ยกล่อมเนี่ยเอาแม่เข้าไปเกลี้ยกล่อมแล้วด้วย
เอาญาติพี่น้องที่เลี้ยงลูกทั้งสี่คน
เกลี้ยกล่อมแล้วด้วยก็ไม่สำเร็จ
ทางนายพรพิชิตบอกว่าขอเบียร์กินแก้เครียด

กะว่าเดี๋ยวถ้านายพรวิชิตดื่มแล้วหลับเนี่ย
ก็จะได้ควบคุมตัวควบคุมสถานการณ์ได้

ว่าตำรวจน่าจะใส่ยานอนหลับแน่ก็เลยไม่กิน
สุดท้ายแล้ว นายพระพิชิตด้วยความที่

เพราะว่ายังไม่ได้นอนไม่ได้ทานอะไร
สุดท้ายจังหวะที่นายฮงวิชิตกำลังเหนื่อยล้าเนี่ยแหละ
ตำรวจและเจ้าหน้าที่ก็เลยใช้บันไดยาวเนี่ย

เพื่อไปลำเลียงศพของเด็กทั้งสี่คนออกมาจากบ้านได้
วินาทีที่เห็นภาพ

แล้วมองเข้าไปในบ้านเห็นภาพเป็นศพของลูกทั้งสี่คน
เจ้าหน้าที่บอกว่าโอ้โหถึงกับตะลึงนะ
และในช่วงวินาทีที่ลำเลียงศพของลูก
ลูกลูกสี่คนเนี่ยออกมาเนี่ย
ชาวบ้านที่เห็นที่เฝ้ายืนรออยู่โอ้โหกรีดร้อง
แล้วก็ร้องไห้กันระงมคือตกใจ
ตกใจสลดใจสะเทือนใจ
สุดท้ายแล้วก็พอหลังจากที่เกลี้ยกล่อมไม่สำเร็จ
พรพิชิตก็ตัดสินใจใช้ปืนที่ฆ่าลูกทั้งสี่คนนี่แหละค่ะ
ยิงตัวเองแต่ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่า
เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถนำตัวรีบนำส่งโรงพยาบาล

ตอนนี้อาการยังโคม่าอยู่ค่ะ

กินยาบ้าไปด้วย

เบียร์ด้วยครับก็เลยเราเลยกังวลเรื่องของ
เพราะว่าเขามีอาวุธถือติดตลอดเวลาแล้วก็กระสุนปืนเขาเป็นกล่องเลย ซึ่งเราก็ไม่อยาก
ก็ตั้งหลัก เตรียมตัวแล้วที่จะเขาก็บอกญาติกับทุกคนว่าให้ ให้ฝัง ขุดหลุมไม่ได้
เลยเพราะว่าเขาตั้งใจที่จะ อย่างน้อยให้เจอเมียเขาก่อน เขาตั้งใจ
แต่นี้เราให้เจอไม่ได้เพราะเราไม่อยากจะให้เมียเขามีอันตรายอีก นะครับครับก็เสียใจกับครอบครัวเขาด้วยนะครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้นี่เรียกว่าตำรวจมากันครบทีมเลยนะคะ
ทั้งผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตรัง
ทั้งผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้าแล้วก็เจ้าหน้าที่อีกหลายนาย
แม้จะพยายามรีบส่งโรงพยาบาลแล้ว
แม้จะพยายามยื้อชีวิตจนอาการโคม่า
สุดท้ายนะคะนายพรพิชิตก็เสียชีวิตค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็สร้างความสลดใจ
กับญาติพี่น้องแล้วก็ประชาชนทั่วไปที่ทราบข่าว

ภายในบ้านพักที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบค่ะ
ในการ์ดเนี่ยเขียนข้อความไม่ได้ยาวมากบอกว่า

ลูกสี่คนถ่ายรูปด้วยกัน

ฆ่าลูกตัวเองสี่คนนะคะ